ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีงานศพของคุณยายท่านหนึ่งนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าลูกหลานช่วงที่เขาโปรยทานคืองานศพเขามีโปรยทานนะ
วางดอกไม้จันทร์เสร็จก่อนจะเอาศพเข้าเผาในเมนเนี่ย
ทางลูกหลานของผู้ตายเขาก็จะมาโปรยทานกันนะเพื่อทำบุญทำทานให้กับผู้ตายด้วยนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับคือคุณแม่พิ้งอวยสินอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ซึ่งคุณแม่พิ้งก็บอกกับลูกหลานเอาไว้คือช่วงที่มีชีวิตก็ทำธุรกิจนะ
จนมีฐานะดีนะครับมีลูกอยู่ห้าคน แม่พึ่งนี่ก็เป็นคนใจบุญอยู่แล้วนะครับ
ชอบทำบุญทำทานกับวัดชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาตลอด
ก่อนจะเสียชีวิตก็สั่งเสียลูกหลานสั่งเสียญาติญาติเอาไว้
บอกว่า ให้ทำรางวัลโปรยทานนะเป็นรางวัลใหญ่แจกผู้มาร่วมงาน
จะได้เป็นการขอบคุณนะแล้วก็ทำบุญไปในตัวด้วยนะครับลู
ลูกหลานก็เลยนี่เลยฮะ ทำรางวัลโปรยทานที่แถวใต้เนี่ยเขาเรียกว่ากำพลึก
กำพลึกนี่ก็เป็นเหรียญโปรยทานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทีนี้ทำเป็น กระดาษ นะ เป็นกระดาษ ข้อความ
มีข้อความเอาไว้แจกทั้งทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย
โอ้โห นะ คนไปร่วมงานนี้ก็ รอรับกันใหญ่อะนะ ทองคำที่ได้นะเป็นทองรูปพรรณหนึ่งสลึงเนี่ยนะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าก็พวกหม้อหุงข้าวพัดลมกระติกน้ำร้อน
ยังมีของใช้อื่นอีกสบู่ยาสีฟันผงซักฟอก
ใครได้ไปแล้วก็ไปเปิดดูไปแกะดูว่าได้อะไรนะครับ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยมากันห้าร้อยกว่าคนนะครับ
มารอกันที่หน้าเมนนะครับเพื่อที่จะรอตอนช่วงที่โยนเหรียญโปรยทาน
หรือว่ากำพลึกเนี่ย
คือลูกบอกว่าแม่เท่าพิ้งก็สั่งเสียเอาไว้นะครับ
เนี่ยฮะ บรรยากาศที่วัดปธรรมาราม
ในพื้นที่หมู่สองตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านบอกว่างานนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน
แม้ว่าจะเป็นงานแห่งความโศกเศร้าเสียใจ
ที่แม่พึ่งต้องเสียชีวิตไป
แต่ก็ถือว่าก็ทำให้คนที่เขามาร่วมงาน
ก็ได้รับข้าวของเครื่องใช้อะไรไปใช้
ก็เป็นการทำบุญไปให้กับแม่พึ่งอีกทางหนึ่งด้วย
นี่ได้พัดลมนะแบกพัดลมกลับบ้านไปเลยเนี่ย
อ่าแกะออกมาดูนี่ได้ท้องหนึ่งสลึงเนี่ยนะอ่า นี่ค่ะ
แล้วก็มารับกันไปนะครับ อืม อืม อะ
ก็เสียชีวิตแล้วก็ยังไม่ลืมคนที่อยู่ข้างหลัง ใช่ค่ะก็ได้บุญนะคะ